บะหมี่นี่เขาบอกว่าเป็นร้านดังขวัญใจเด็กมบูรพา
ไม่ได้มีดีแค่ราคาย่อมเยาว์
แต่เขามาพร้อมกับไซส์ยักษ์ไซส์ที่หลากหลายนะคะ
จะอร่อยเด็ดจัมโบขนาดไหน
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
อันนี้หมี่เกี้ยวแห้งธรรมดาราดน้ำหมูแดง
เป็นชามที่ถูกสุดที่ร้าน สามสิบ บาทครับ
อันนี้คือหมี่เกี้ยวน้ำจัมโบ
เราใส่บะหมี่ประมาณหกก้อน
จะมีเกี้ยวปลาเกี้ยวหมูรวมไปอยู่ในนี้นะครับ
ฝรั่งเศสชามนี้ เจ็ดสิบห้า บาท

มีเกี้ยวปลาเกี้ยวหมูเกี้ยวกุ้ง
พร้อมเครื่องเคียง ร้อยยี่สิบห้า บาทครับ
ชามเนี่ยล่ะอิ่มจุกแน่เลยครับ
ผมในเบี้ยวครับหรือสมชายนะครับ
ผม ขายบะหมี่เกี้ยวนะครับ
ขายมาประมาณ

ปกติผมก็ขายในราคาที่ถูกอยู่แล้ว
ที่นี่เด็กวัยรุ่นเยอะๆพวกนิสิต
เพราะว่าเขาจะได้อิ่มกันเราให้เต็มที่ครับ
ผมจะมีหมี่เกี้ยวแห้งราดน้ำหมูแดง
แล้วก็มีเกี้ยวน้ำที่เด็กชอบทานกัน
แล้วก็จะมีหมี่กรอบต้มยำครับ
จุดเด่นของที่ร้านนะครับ
ถ้าเป็นบะหมี่หมี่เกี้ยวต้มยำของร้านนี่แทบจะไม่ต้องปรุงเลยครับ
ถ้าเป็นบะหมี่น้ำทางร้านเนี่ยน้ำจะเช็งเลยครับ
เหมือนกับต้มจืดอะน้ำเค็งเลยครับ

มาเที่ยวบางแสนขอเชิญมาได้เลยนะครับ

ใครอยากกินบะหมี่จุกขอเชิญร้านบะหมี่นายเบี้ยวเลยครับ
แกนเขาดีนะอยากจุกไปกินบะหมี่ร้านเขา
ง่ายนะคะก็เป็นร้านขวัญใจเด็กบอบูด้วย
จริงแล้วขวัญใจคนแถวนั้นด้วย
หรือว่าใครที่มีโอกาสได้ไปก็ลองไปแวะกินกันได้